กผมนะครับไม่รู้ตั้งชื่อหนังหรือเปล่าแต่เป็นชื่อข่าว
ผมชอบนะ ซิ่งแซงกระฉูดรูดทุกไฟแดงไปดูครับ
นี่คุณผู้ชมดูก็ต้องบอกว่าหนึ่ง

น่าจะเป็นรถตำรวจไล่คนร้ายคดียาเสพติดอะไรประมาณนี้แหละ

ผู้ชายคนนี้ขับรถเก๋งนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะซิ่งแซงกระฉูดรูดทุกไฟแดงผิดไหมล่ะ

นี่แหละครับขึ้นไปเมื่อกี้ที่เห็นขึ้นเขาขึ้นเขาคือเข้าไปในเขต

ยังไม่หยุดนะ ขับสวนเลนลงมาข้างล่างอีก
แล้วก็ฝ่าไฟแดงแบบไม่กลัวตายไม่กลัวตายจริง

เวลาประมาณห้าโมงเย็นตำรวจสพบุรีรำยุ่งกันใหญ่

ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานเขากระโดงบอกว่ามีคนขับรถไล่ชนรถชาวบ้าน

คุมตัวในโอนะครับซึ่งยังคุ้มคลั่ง

คร่อ เสด็จแม่เสด็จพ่อผมกำลังเดินทางมา พ่อหลวงห้าสองเจ็ด บ้านเลขที่ บ้านที่สองศูนย์หมู่เจ็ดขอรับ ผมไปปลูกผักอยู่ที่ รถน้ำแข็งมันสวนไปถนนมันเล็กเหนียว

แต่ทีนี้เขาโบกเพื่อแต่ตีผม

เมื่อกี้มีเสด็จแม่เสด็จพ่อ

เอาเป็นว่าที่ตำรวจเขาจับใจความมาให้เราได้
นะนายโอบอกว่าผมเนี่ยขับรถมาจากบ้านเมีย

แล้วก็เขาบอกด้วยนะบอกว่าในโอเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต
เขาบอกเองเลยเหรอหรือใครบอกนะครับ
เพราะธรรมดาคนป่วยทางจิตไม่ค่อยยอมรับหรอกว่าตัวเองป่วย
ขณะเกิดเหตุนายโอน่าจะขาดยา
สงสัยอันนี้ข้อมูลมาจากญาติเพิ่มเติมแล้วล่ะ
ประกอบกับอากาศร้อนจัดก็เลยคลุ้มก็เลยคลั่งนะครับ

เกือบจะ ชนคนบนเขาด้วย
กระทั่งมีรถน้ำแข็งเนี่ยนะฮะ
ขับสวนทางมาไอ้รถคันใหญ่นี่แหละคันนี้คันนี้นะครับ
นายโอจึงขับนะครับสวนทางลงมาด้านล่าง
แล้วก็ไล่ชนรถชนชนมาทั่วหมาตายตัวหนึ่งนะครับ

ส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
เพื่อรอดูอาการแล้วก็ให้สงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วจะสอบปากคำแล้วดำเนินคดีแน่นอนครับ